ค่ะ คุณคือภรรยาของผู้ประกอบการ

ปังยิ้มเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลยนะ
พี่เป็นแฟนของร้านปังยิ้มไม่ได้โกหกเพราะว่าพี่ซื้ออันนี้ตลอด

สำหรับกระเช้าช่วงนี้นะคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเก้า จ้ะ
บาทเท่านั้นได้ทั้งกระเช้าไปเลยนะคะคุณผู้ชม

คือนุ้ยเนี่ยจะชอบเอาไปมอบให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้คือปีมงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็สามารถที่จะสั่งได้
เด็ดของเขานะคะมีไส้ไก่ฉีกอร่อยมาก
แล้วก็ทูน่าก็อร่อยคั่วกลิ้งก็ดี

แต่ว่าคือพอไปบ่ายๆมีราคาลดราคาด้วยชอบมาก

ที่สำคัญคือเป็นขนมปังของเราเนี่ยนะคะ

ใช่ คือจะเห็นว่าแบบใส่ไส้เข้าไปแบบอย่างเยอะมาก

ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จัก
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของปังยิ้ม

อันนั้นคุกกี้เสียงทายค่ะ อ๋อ

อันนี้เป็นคุกกี้ช็อตจุดเด่นของเขาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวถ้วยเนี่ยก็คือคุกกี้ คือคุณผู้ชมสามารถที่จะแบบว่ากัดกินถ้วยไปด้วยนะคะ
พร้อมกับนมนี่ คุณสาธิตค่ะ
นี่ค่ะ สามารถใส่นม เราจะมีนมให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ
สี่รสชาติด้วยกันนี นั่น่ ก็คือ
นุ้ยจะส่วนตัวจะเรียกนมชมพู นมชมพู
แล้วก็เอ่อนมสดนะคะ แล้วก็ชาไทยแล้วก็กาแฟ

ก็คือนม นมนมจืดธรรมดา นมสด
แต่ว่าแล้วแต่คือเราอยากจะเพิ่มความหลากหลายให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ
แล้วก็ตัวคุกกี้ช็อตของเราเนี่ยนะคะมีให้เลือกหลากหลายรสชาติด้วย
มีทั้งช็อกโกแลต มีทั้ง choc chip นะคะ
แล้วก็มีเป็นแบบว่าคุกกี้วานิลา
คุณผู้ชมก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วเทไปแล้วจะกินยังไงไม่หกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือหลายท่านอาจจะแบบว่าเอากินนมก่อน
คำต่อไปกัดคุกกี้
เห็นไหมคะกินไปได้ด้วยเป็นไงคะ

เพราะว่าจะเอาคุกกี้มาขึ้นรูปเป็นถ้วยเนี่ย
ก็ยากเหมือนกัน แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นช็อกโกแลตจากสวิส

กินก็รู้เลยว่าเป็นช็อกโกแลตจากต่างประเทศ
คือเราไม่ได้แบบว่าใช้แบบว่าวัตถุดิบที่ไม่ดีนะ
คือเราคัดสรรใช้วัตถุดิบชั้นเลิศ

ซึ่ง หนึ่งช็อตเนี่ยมีราคา เก้าสิบ บาท
ชุดละ เก้าสิบ บาท เท่านั้น เอง อื ราคา ดีอะ
เพราะว่าหนึ่งแก้วนี่อิ่มเลยนะพี่ศรี
เป็นพี่พี่จะขายสองร้อยเลยเพราะว่าดูแล้วน่าจะทำยาก
ทำไมเธอขายราคาดีจัง
ใช้เวลาก็จริงเลยเราไม่ได้
คือเอาคือจุดในใจอะนะที่ไปสัมผัสกับทางอาจารย์มาริกามาเนี่ยนะ
คืออาจารย์มัลลิกาเนี่ยเวลาจะทำอะไรขายเนี่ย

คือคิดว่าอะไรที่อร่อยแล้วอยากจะแบ่งปัน
เหมือนเวลาที่นุ้ยว่าอันนี้อร่อยพี่ศรีต้องไปกินอันนี้

คือสิ่งที่เอามาขายก็คือถ้าที่บ้านเขาทานยังไงเขาก็เอามาขายอย่างนั้น
แล้วอะไรที่คือเรากินคือในบ้านเราก็กินอย่างนี้
เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอทำขายแล้วมาลดต้นทุนแล้วเอ้ยมาใส่วัตถุดิบอะไรก็ได้ ไม่ทำ
ไม่ใช่ อะไรที่ดีที่สุดที่ว่าเป็นของดีให้ลูกค้าเนี่ยคือจะทำ

เราจะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมอบให้กับมูลนิธิคุณพุ่มด้วย
พี่เจนเซ่นด้วย อะก็คือได้อร่อยด้วย จ้ะ
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะอะให้พี่ศรีชิม
พี่จิต้องต้องหั่น น้อง วางทีอันนี้นี่คือแบบว่ามาร้อนๆ เลย นะคะ
ยด้วย เราจะมีเราจะมีมาให้อยู่แล้วค่ะ
เป็นเป็นเอ่อเป็นครีมของเราใน สูตรเฉพาะ
ตัวผงเนี่ยนะคะจะแบบแทรก แทรกเข้าไปในทุกชั้น
แล้วก็ทำเองหมดนะคะ แล้วก็แน่นอนก็คือไม่ใส่สารกันบูด
ถ้าสมมุติว่าพี่ศรีเป็นลูกค้าเข้าไปในร้านแบบ
คุณนุ้ยมีสารกันบูดหยอดลงไปหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้

เราก็จะเห็นว่าเราจะมีบอกวันหมดอายุ
ซึ่งมันจะเป็นระยะที่สั้นมาก

เป็นสูตรที่สามีของดิฉันเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเอง

ใช่ คือเขาชอบทำแล้วเขาก็ชอบทาน
ในหลาย ๆ หลาย ๆ เมนูในในร้านปังยิ้มเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต ลาวานะคะหรือว่าพานาคอตต้าเนี่ยนะคะ
หรือแคมบูเร่เนี่ยคือเป็นสูตรที่ปอนทำเอง

คือปอนชอบทานแล้วก็คิดสูตรขึ้นมา

ไม่คือพี่อยากรู้ว่าสมมุติว่าคนเยอะหน่อยปาร์ตี้ก็ไซส์นี้

ต้องใช้นี้เลย สิบสอง ชั้นนะคุณผู้ชม

เฮ้ย จริง ปอนด์เดียวก็ปวดหัวแล้วนะ

ไม่ใช่ แต่ปอนไม่ปวดหัวเท่านุ้ยคนเดียวหรอก

อันนี้เนี่ยคือเราก็ใช้ช็อกโกแลตนำเข้าเหมือนกันนะคะ

คือคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนื้อตัวเนื้อเค้กช็อกโกแลตเนี่ย

เนื้อช็อกโกแลตอย่างนี้ซ้อนอย่างนี้

ตอนคบกับปอนใหม่นะกินเมนูนี้นะ

ใครที่เขาอยากจะรู้เรื่องของเธอ

เฮ้ยมันอร่อยจนแบบว่า

เห็นไหมพี่แล้วคือเวลางานปาร์ตี้นะ จริง

จะชอบสั่งตัวเดวิลเพราะว่า คือไปปุ๊บกินได้ทั้งงานอะอ๋อ
พี่คิดดูดิแค่แถวหนึ่งของเขาอะ

ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็สพลนะ
ปกติอะข้างในตรงนี้มันอร่อยยาก
จริงอีตัวที่ไม่ใช่เนื้อแป้งไอ้ตัวที่แทรกอร่อยยาก

ทีนี้ถ้าทั้งหมดนี้อยากจะทานเนี่ยค่ะ
ไปได้ที่ไหนหรือว่าถ้าอยากจะสั่งมาทานที่บ้าน

คุณผู้ชมคะเรามี เอ่อช่องทางแล้วนะคะ จ้ะ

มีเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
หรือว่านี่ ไลน์ก็มีแอดนะคะ

หรือว่าจะสั่งเนี่ยก็คือโทรสั่ง

เราจะมีส่งเดี๋ยวนี้ก็มีส่งไลน์แมนส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าถ้าไม่ใช่เทศกาลเนี่ย

เลี้ยงปาร์ตี้อะไรเด็กๆลูกๆที่โรงเรียนเนี่ย ปาร์ตี้
เขาจัดเป็นแพ็คเกจน่ารักมากเลยอะ
มีเป็นเซตสองถ้วยสี่ถ้วยอะไรสั่งได้เลยค่ะค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมได้กินของอร่อยของดีจริง
เมื่อวานที่น้องนุ้ยส่งให้นะพี่ศรีก็ได้ทานแล้วก็
มีแมวข้างบ้านเดินเข้ามาแมวก็ชอบ

ขนาดนั้นเลย ขนาดแมวในหมู่บ้านยังชอบเลยของดี

ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะคะของหวานนะคะก็สามารถ
ไปพร้อมกับบุฟเฟ่อาจารย์มาริกาก็ได้นะคะ

คุณทำครบวงจรดีจังเลย ค่ะมีหมด

ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือที่เอาปังยิ้มมาเพราะว่า
ตัวกระเช้าเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเนี่ยเป็นราคาพิเศษ

คือจะนำเข้าอันนี้ คืออยากเต้นก็เลยพูดพูดถึงอยู่ตลอด
ขอบคุณนุ้ยมากเลยอะดีเป็นจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก

ใกล้วันเด็ก วันเสาร์นี้ วัน เสาร์นี้ จ้ะ อืม
ไปเลยค่ะที่ร้านเย็นตะโฟทุกสาขานะคะ
กายกัน มีออกกำลังกายเป็นแบบออกกำลังกายไม่พอนะ แล้วก็ได้ดูที่เขากำลังไลฟ์อยู่แล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อม ๆ กันด้วย ได้
ใจไหม อุ้ยทำไมไม่เข้าใจอะไรให้ง่ายๆเลยต้องให้อธิบาย โอ๊ย สักครู่ค่ะสักครู่